หนึ่งสาวค่ะน้องพรีมระมิจานั่นเองนะคะ
ตอนนี้หลายคนหลอนทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นละครเรื่องผมอาถรรพ์
คือจะต้องใส่วิกผมยาวและในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นนางแบบด้วย
หลายคนบอกว่าเฮ้ยเคล็ดลับในการดูแลรูปร่างของพรีมคืออะไร
ตอนแรกนี้นะคะคุณผู้ชมตอนที่ละครออนไปเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
บอกว่าน้องมาเล่นเป็นนางแบบแต่น้องเนี่ยดูอวบนะ
เออหลังไปหุ่นฟิตแอนดเฟิร์มมากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาถ่ายมาราทอนค่ะคุณ
งานนี้น้องพรีมสู้ตายพร้อมเผยเคล็ดลับเอ็กเซอร์ไซส์เล็กที่บ้าน
หุ่นฟิตแอนดเฟิร์มนะคะคนแชร์คลิปกันเยอะเลยค่ะไปดูน้องพรีมหน่อยจ้า
ในละครมันจะต้องมีวิกใช่ไหมคะ แล้วก็ทีมงานทีมงานก็จะชอบไปตั้งแบบตั้งมั่วๆ
บางทีเราเดินเดินเราก็มึนๆเช้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะเจอวิกตั้งอยู่ตลอดเวลา

ใช่กลับมาฟีดด้วยแล้วก็คือรู้สึกว่าเรามีทริคอะไรแบบนี้เยอะมากค่ะ
หลังนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออก็อยากจะแชร์ให้กับทุกคนได้ดู
ดีนะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์อะไรมากมาย
คุณผู้ชมดูแล้วก็สามารถทำตามได้เพราะว่าน้องเองก็เล่นอยู่ที่บ้าน